ครับวันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับ
มีคดีฆาตกรรมสยองขวัญที่เกิดขึ้นมานานถึงสิบเจ็ดปีแล้วนะฮะ
แต่เชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังจำได้อยู่นะครับ
ผู้ก่อเหตุเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
พวกเขาเชื่อในการบูชาพระอินทร์นะครับติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังครับ
สี่ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พบศพเด็กหญิงวัย สิบสอง ปีถูกฆาตกรรมสยอง
ลำคอถูกปาดหวิดขาดนอนเสียชีวิตท่ามกลางคนในครอบครัวกำลังทำพิธีกรรม
ส่งเสียงร้องโหยหวนเพื่อส่งวิญญาณของเธอ

สะพรึงกับผู้เห็นเหตุการณ์
เหตุสยองขวัญเกิดขึ้นที่บ้านไม้สองชั้น
ในตำบลแพงพวยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดีว่ามีเหตุฆาตกรรมที่บ้านหลังหนึ่ง
แวดล้อมไปด้วยสวนมะพร้าวตำรวจภูทรดำเนินสะดวกรีบไปตรวจสอบ
ต้องพบกับภาพสลดเมื่อเห็นร่างไร้วิญญาณของเด็กหญิงประพัดศรเจียมเจริญ
อายุ สิบสอง ปี นอนอยู่กลางบ้าน กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง
บริเวณลำคอถูกของมีคมปาดจนหลอดลมขาดเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง
มีมีดอิโต้เปื้อนเลือดวางอยู่ใกล้ศพ
บริเวณใกล้เคียงมีการตั้งโต๊ะพิธีกรรมมีเส้นผมจำนวนหนึ่งแช่น้ำอยู่ในกระมัง
ที่นอนถูกนำไปเผาข้างบ้านตำรวจได้ยินเสียงสวดมนต์มาจากชั้นบนของบ้าน
จึงพยายามเรียกให้คนที่อยู่ด้านในเปิดประตูแต่ไม่เป็นผล
ภายในมีผู้หญิงสี่คนกำลังสวดบริกรรมคาถาด้วยภาษาที่แปลกหู
ทั้งหมดเป็นเครือญาติกันตำรวจมีข้อมูลว่ากลุ่มคนเหล่านี้อาจจะมีอาวุธ
จึงใช้ไหวพลิบในการเข้าไปควบคุมตัว
รู้จักลิเกก็ตะโกน ตะโกนแบบข้าพุทธเจ้าพระจันทร์ พระอินทร์ได้ให้ราชรถมารับพระอาทิตย์ไปเฝ้า
ตอนนี้ราชรถรออยู่ข้างนอกเรียบร้อยแล้ว สังเกตจากแสงไฟวับวับวับได้
ก็หายไปพัก จนได้ยินเสียงว่าขึ้นมาได้
ระหว่างสอบปากคำกาญจนาแม่ของเด็กหญิงให้การวกวน
คล้ายกับคนเสียสติว่าสามารถสื่อสารกับพระอินทร์ได้ก่อนเกิดเหตุทำพิธีเข้าทรงพระอาทิตย์
สั่งให้อนงน้องสาวไปตัดต้นมะพร้าวในสวนข้างบ้านให้หมด
จากนั้นจึงฆ่าลูกสาวเพื่อทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ตามความเชื่อของลัทธิที่เชื่อว่าลูกสาวนำความชั่วร้ายติดตัวมาต้องฆ่าทิ้ง
จะทำให้โลกสว่างขึ้นรวมทั้งเป็นการปลดปล่อยชีวิตสู่อิสระ
จากการถูกกดขี่มาสามชาติสามภพจากนั้นตัดเส้นผมผู้ตายไปแช่น้ำ
นำเสื้อผ้าและที่นอนไปเผาทิ้งเพื่อส่งวิญญาณ
เขาอ้างกับคุณหมอว่าเขาได้รับคำสั่งจากพระอินทร์ให้ทำ
เขาไม่ได้ทำเองเด็กคนนี้เอาไว้ไม่ได้ จะต้องส่งไปบูชาพระอินทร์
บันทึกเสียงเป็นหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง
ที่ตำรวจได้จากที่เกิดเหตุที่กาญจนาอัดไว้ช่วงสังหารลูกสาว
เธอพูดกับลูกว่าเสียสละชีวิตให้แม่เธอลูก
เด็กหญิงตอบกลับในเชิงร้องขอชีวิตอย่างน่าสงสาร
ว่าทำหนูทำไมอย่าทำหนูเลยเป็นประโยคสุดท้ายที่ถูกอัดเสียงไว้
จากการตรวจสอบประวัติพบกาญจนาเคยถูกคนร้ายข่มขืนขณะอายุ สิบเจ็ด ปี
ต่อมาเธอได้คลอดเด็กหญิงประพัดศรโดยมีอนงเป็นผู้เลี้ยงดู
แต่ไม่มีใครรู้เหตุผลที่แท้จริงว่าเกิดอะไรกับครอบครัวนี้กันแน่
ทำไมความเชื่อเรื่องลัทธิบูชาพระอินทร์จึงครอบงำจิตใจของพวกเธอได้
หลังถูกจับกลุ่มทั้งหมดถูกส่งตัวไปรักษาอาการป่วยทางจิต
ที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์ขณะนี้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป